พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติครับบอกว่า
คือเทพกับมารจริงๆถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องสู้รบกันช่วงชิงอำนาจ
แต่ภาพการเมืองของไทยคือมาอยู่ในวงโคจรเดียวกัน แต่เหมือนกำลังจะจับมือกันนะ
และพระราหูหมายถึงจอมอสูรเป็นดาวคนละขั้วกันเลยคุณผู้ชม
แต่มากองอยู่ในธาตุเดียวกันและกำลังจะเกิดการผสมกันด้วยนะฮะ
ถอดคำพูดจากอาจารย์ที่บอกนั่นแปลว่าการเมืองไทยในอนาคตอันใกล้
อาจจะได้เห็นพักการเมืองต่างที่เคยพูดไว้ว่าจะไม่ร่วมมือกันไม่ถูกกัน
มาจับมือกันก็ได้ ซึ่งจริงๆ เนี่ยใน ตำนาน เทพ กับมารเขา ไม่ถูกกัน ค่ะ โอ้โฮน่า สนใจ อืม ค่ะ
ต้องเกิดสงครามช่วงชิงอำนาจแต่นี่คือน่าจะเป็นการประสานรอยร้าว
ด้วยการจับมือกันนะครับส่วนเรื่องนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ส่วนตัวอาจารย์พินโยพยากรเอาไว้ด้วยครับยึดคำพยากรเดิมมีชื่อย่อ
คุณผู้ชมพี่กระเต็น ทายกันได้นะครับ ชื่อย่อนายกคนต่อไป ค่ะ อ่า
จะเป็นพอพานหรือไม่ก็ปอปลา ดูหน้าจอนี้ครับ แล้วแล้วลองคิดชื่อไปพร้อม ๆ กัน
ตอนนี้พอพานแรกโหวตไม่ผ่านแต่ก็ยังตอบไม่ได้นะว่าจะเป็นพอพานคนไหน
เพราะว่ายังเหลืออีกพอหนึ่งเพราะว่าพอพานเดิมอาจจะหวนกลับมาใหม่อีกก็ได้นะยังเหลืออีกพอหนึ่งใช่ไหม
หากพอพานสุดท้ายไปไม่ได้ปอปลาเขารออยู่นะ ปอปลาก็มีครับ ปอปลาก็มีค่ะ
แต่หากลากยาวไปอีกทั้งพอพานและปอปลาสุดท้ายไม่ได้
อาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นออ่างหลุดเข้ามานะ
ทีมทีมงานนี่ทำเงาไว้ให้ด้วยใช่ไหมคะ ทำเงาไว้ด้วยครับดูยากจังเลยเนี่ยแหม
ออ่างนี่คุณผู้ชมพี่กระเต็นครับก็มีทั้งชื่อจริงที่ขึ้นต้นด้วยออ่าง
ชื่อเล่นที่ขึ้นต้นด้วยออ่างอีกไง
เพราะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็มีออ่าง
ก็มีอ อ่างอีกโอ้ เดายากจริงๆ ฟังอาจารย์เพิ่มเติมครับ ใช่ ไหมคะ เออ ค่ะ
น่าจะเป็นอักษรตัวพอผ่าน ปอปลา นะฮะ
เคยพูดถึงเรื่องปผพพม.
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าจะใช้คำเดิมดีกว่า
นะฮะเพราะฉะนั้นพอพานจะมีใครมั่ง
ที่ผ่านไปแล้วก็มีหรือจะหวนกลับมาใหม่
หรือมีพอพานอีกคนสองคนอะไรอย่างนี้นะ
ในอนาคต หลุดไปจากนั้น นะก็ยังมีปอปลาอยู่อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ให้นึกชื่อกันเล่น ๆ ว่าจะเป็นใครได้
ยุ่งเลยค่ะตอนนี้นะคะ ถ้า
ถ้าพักเรื่องการทายชื่อมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ว่าการที่กลับมาของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
อาจารย์พินโยมองยังไงโหนเขามองอย่างนี้ครับ
ถ้าดูวันเดือนปีเกิดเวลาใกล้เที่ยง ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองสี่เก้าสอง เนี่ย
ลัคนาราศีอยู่ที่ราศีกันค่อนข้างละเอียดรอบคอบพิถีพิถัน
เชื่อว่าคุณทักษิณคงคิดทบทวนดีแล้วแหละ
แต่มองแบบนี้นะครับว่าการกลับมาในห่วงเวลานี้เนี่ย
คือราหูทับกับดวงเมืองและปีนี้จะครบสิบเจ็ดปี
ถ้าเลื่อนไปปีหน้ากลับมาเมืองไทยปี หกเจ็ด น่าจะดีกว่านี้นะ
แต่ในปีหน้าปีหกเจ็ดเนี่ยช่วงกลางเดือนสิงหาคม
สถานการณ์การเมืองตามคำทำนายอาจจะมีร้อนระอุ
และปีหน้าถ้านับหลังจากเกิดรัฐประหารปี สี่เก้า ก็จะครบ สิบแปด ปี
อาจจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆเดิมเวียนมาบรรจบเกิดขึ้นซ้ำอีกก็เป็นได้
ย้ำว่านี่เป็นการพยากรณ์คาดการณ์นะครับ
สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้อย่างที่บอกว่าตรงกับราศีเมษราหูที่เปรียบเสมือนเงามืดครอบดวงเมืองเอาไว้
เดี๋ยวจะย้ายออกแล้วครับ สิบเจ็ด ตุลานี้นับถอยหลังครับ
และสถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้ในที่สุดครับ
ผู้สื่อข่าวก็เก็บมาทุกมุมค่ะสัมภาษณ์โหราศาสตร์ด้วยนะคะ